ท่านผู้ชมครับใครที่เป็นขาประจำของรถเมร้อนสีชมพูสายแปด
วิ่งระหว่างอ้อมน้อยปิ่นเกล้า อีกสามวันเขาจะเลิกวิ่งแล้วนะ
ก็ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจนั่นแหละนะฮะโอ้โหนี่ โอ้โหเนี่ยมีสองบริษัทนะ
ที่เขาวิ่งอยู่เนี่ยมีสองบริษัทนะครับบริษัทอ่องบางน้อยยานยนต์จำกัด
กับบริษัทสพัชลพลรถร่วมจำกัดสองบริษัทนี้เนี่ยแจ้งข้อมูลเอาไว้นะครับ
บอกว่าจะขอหยุดวิ่งหยุดกิจการเนี่ยตั้งแต่สิบห้าและสิบหกพฤษภาคมนี้
ต่างกันบริษัทละวันนะครับก็ประกาศให้พนักงานทราบ
ประกาศให้ผู้โดยสารภาพเรียบร้อยสาเหตุบอกว่าขัดทุนต่อเนื่องมานาน
ต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้นผู้โดยสารก็น้อยลงแล้วไปเจอสถานการณ์โควิดอีก
ตัวเลิกการเดินทางของผู้โดยสารตอนนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง
บริษัทอ่องบางน้อยยานยนต์มีรถเมย์ยี่สิบสองคันนะครับ
สำหรับสาย แปดสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะจะหยุดเดินรถ สิบห้า พฤษภาคม
ส่วนบริษัทสพัชลพลรถร่วมมีรถเมย์อยู่ยี่สิบสามคัน
จะหยุดเดินรถ สิบหก พฤษภาคมนี้ ทั้งสองบริษัทบอกว่ายื้อมาจนถึงที่สุดแล้ว
ตอนนี้ไม่ไหวจริงนี่นะฮะก็ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ร่วมกันทำงานมา
แล้วก็ขอบคุณผู้โดยสารที่อุดหนุนมาตลอด
แต่จากนี้ไปจะไม่เห็นรถเมสีชมพูสายแปดสิบเอ็ดอีกแล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับทางเจ้าของบริษัทอ่องบางน้อยยานยนต์นะฮะ
คุณประเสริฐอ่องบางน้อย บอกว่ารถเมย์เนี่ยตอนนี้มันเริ่มขาลงนะ
ความจริงเป็นช่วงรถเมขาลงตั้งแต่ก่อนมีโควิดสิบเก้าด้วยซ้ำ
ก็พยายามประคองกิจการมาตลอดทุกวันนี้เนี่ย คุณประเสริฐบอก
เขาขาดทุนเดือนละกว่าหนึ่งแสนบาทนะฮะเพื่อจะให้พนักงานที่มีอยู่หลายสิบคน
มีรายได้เลี้ยงครอบครัวแต่หลายคนตอนนี้ก็แก่มากขึ้น
ทำงานกันมาตั้งแต่เริ่มเดินรถเมื่อสามสิบปีก่อน
ก่อนหน้านี้ผู้โดยสารเนี่ยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ย สองพัน สามพัน คนนะสาย แปดสิบเอ็ด
ตอนนี้เหลือวันละสองสามร้อยคนบอกยื้อไม่ไหวแล้วจริง
ริง หนักมากใช่ครับ ใช่แล้วมันเป็นมานานแล้วด้วยไม่ใช่เพิ่งเป็น
เมื่อสี่ห้าเดือนก็เลยคิดกันว่าจะเลิกไม่ใช่ครับมันเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว เราทั้งดันทุลังทั้งอะไรต่อมี

ไม่ดีขึ้นครับเราก็ไม่เคยคิดว่า มัน
ไปหลายรุ่นบางคนก็เจอก็น้า
ดีครับลุงสวัสดีครับจนมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรา
หลายตาอย่างเงี้ยแต่เขาจำเราได้ แล้ว
อายุเยอะอย่างนี้กันด้วยไปทำงานที่ไหนยังไม่รู้เลยที่ไหนก็จะรับมั่งยังไม่รู้เลยครับ อยู่มานานนะนะ
ก็ต้องหาอาชีพใหม่กันทั้งสองบริษัทแล้วนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
กระบอกเก็บเงินเนี่ยต้องวางทิ้งกันเลยอีกสามวันเลิกกิจการแล้วนะครับ

คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปนั่งรถเมล์สาย แปดสิบเอ็ด หน่อยนะฮะ
แล้วพอเขาหยุดวิ่งเนี่ยแล้วผู้โดยสารที่ผ่านเส้นนี้เนี่ยจะทำยังไง
จากนี้ไปจะไม่มีสายแปดสิบเอ็ดสีชมพูวิ่งผ่าน
ถนนพุทธมนตรสายห้าแล้วนะครับ
ผู้โดยสารเนี่ยต้องนั่งสองแถวแทนนะฮะอ่า

ส่วนผู้โดยสารที่อยู่ในช่วงเพชรเกษมสิริราชสะพานปิ่นเกล้าเนี่ย
ก็จะเหลือสายเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบเอ็ดก
นี่นะฮะสายแปดสิบเอ็ดไม่มีแล้ว
ฟังทางผู้โดยสารหน่อยนะฮะอย่างคนนึงเนี่ยบอกว่าโอ้โหนั่งมาเป็นสิบปี
ตั้งแต่ค่าโดยสารห้าบาทจนตอนนี้ค่าโดยสารสิบบาท
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีสายใหม่เข้ามาเดินรถใหม่หรือเปล่า
หรือว่าทางกรมการขนส่งทางบกเขาจะจัดเส้นทางไหน
ที่จะมาเป็นตัวเลือกในการเดินทางให้กับผู้โดยสารเพื่อจะทดแทนกัน
ก็ปิดตัวไปหลายสายแล้วล่ะในช่วงเวลานี้
โอ้โหภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะพี่อุ๋ยเนาะ